ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ

ดีเจเต้กับโจทย์เพลงข้อที่หนึ่ง
ในเพลงขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ

หากเธอหัวใจยังว่าง
จะคอยขัดถูห้องใจมิให้ดำด่าง
หนักเบาฉันเอาทุกอย่าง
แล้วแต่เธอสั่งมา

ทำให้ดีเจเต้ของเราเริ่มที่จะลังเล
ว่าจะร้องผิดหรือจะร้องให้ถูกดี

ถ้าคุณเต้ร้องผิดนะ

มาดูกันครับ

คุณเต้ร้อง

เพลงที่๑๐นะครับ

ได้ได้ได้

เพลง

คุณเต้ร้อง
ได้

ร้องได้

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรักไก่

เขาบอกว่าร้องผิดแล้วมาหอมไม่ใช่เหรอ อ๋อ

ถ้าเกิดว่าร้องผิดผู้หญิงหอม

รอบหน้าถ้าคุณร้องถูกรอบนี้คุณโฟคุณจิ้งจกเขียว
รอบหน้าเราจะเริ่มไล่ตั้งแต่ตากล้องจนสุดท้ายถ้าคุณร้องครบสิบเพลงฟินาเล่ที่คุณบุ๋มบิ๋มค่ะ

คุณเต้นะครับร้องได้เพลงที่หนึ่งแบบนี้นะครับ
รับไปเลยนะครับตอนนี้ห้าพัน
ดีใจดีใจ ห้าพัน จะพอจะมาเยียวยาชีวิตผมไหมเนี่ย

มาดูนะเพลงที่คุณเต้ร้องไปนะครับ

ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอของคุณกุ้งสุธิราชนะครับ
เป็นเพลงดังสร้างชื่อให้กับคุณกุ้งเลยนะครับ

เมื่อเขาตัดสินใจร้องเพลงลูกทุ่งเป็นครั้งแรกนะฮะ
หลังจากที่เล่นลิเกมาก่อนนะครับ
เอาละผ่านไปแล้วหนึ่งเพลงอย่างเรียกว่า

ยังไงพี่ช่วยเต้ได้

ให้พี่ก็เลือกเหมือนกัน
ป๋าหนุ่มเขาไม่ถนัดรับเขาถนัดลุก

ปกติก่อนจะร้องอีกเพลงขอถามชีวิตส่วนตัวได้ไหมคะ

มีบ้างอย่างนี้มีความมีกล้ามมั้งยังคะ

ก็ก็วิ่งวิ่งก่อน
ไปวิ่ง เอาต้องวอร์มก่อนครับ ใช่ครับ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
คุณเล่นป่ะฮะ อย่าจับเดี๋ยวย้วย ไม่ใช่เดี๋ยวย้วยเดี๋ยวเละ
เดี๋ยวเละติดมือลำบากนะ ไม่ได้ฉีดฟอร์มาลีนด้วยช่วง
ยังไม่ตายครับผม โทรหาสับเปลือแล้วแต่ช่วงนี้ศพเยอะไปนิดนึงของขาด โอ้ยตายแล้วอะมาถึงเพลงที่สองกันเลยดีกว่านะครับคุณเต้
ครับเพลงที่สองมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
กันแล้วนะครับมาดูซิว่าจะเป็นเพลงที่
คุณเต้ร้องได้หรือไม่นะฮะถ้าพร้อม
แล้วอินโทรเพลงที่สองนะครับมาเลยครับ

อีกหนึ่งเพลงที่แฟนรายการก็จะนึกถึงเพลงของพี่ก๊อตจักรพันธ์ ครับผมเพราะว่าเป็น ค่ะ
เพลงถือว่าเป็นเพลงดังของพี่ก๊อตอีกเพลงหนึ่ง ครับ แต่ไม่แน่ใจเพราะว่า ค่ะ
ไม่ได้ร้องมานานมากแล้ว มีโอกาส นี่แหละฮะนี่แหละฮะ แหมเข้าทางเชียว

เขายังไม่ได้บอกเลยว่าเขาอนุญาต
ไม่เป็นไรเราไม่แคร์

เลี้ยงหน้ากระดานเข้ามาเปิดด้วยแม่จ๋าไปก่อนเลย

แล้วให้แม่จ๋าเน้นถอดฟันปลอมออก
พูดก็เห็นภาพเลยเนี่ย

เป๊กบอกได้เลยไม่มีใครเหมาะเกินนี่

ฮากันเข้าไปนะครับแต่ตอนนี้ไม่ฮาด้วยแล้วนะครับคุณเต้นะครับ
หลบไปท่องเนื้อข้างล่างทางด้านหลังนี่นะครับ
บอกว่าเพลงนี้รู้จักเป็นอย่างดีเปิดบ่อย
แต่ว่าเพราะเอิญไม่ได้ร้องบ่อย

เป็นเพลงแบบว่ามันไม่ใช่เพลงร้องเล่นเล่นไงมันเป็นเพลงเหมือนต้องร้องโชว์อะ อ่ามันก็เลยแบบ ค่ะ
ไม่เป็นไรนะครับคุณเต้ตัวช่วยเรายังมีนะครับ

ใช้ได้เลยนะครับตั้งแต่เพลงนี้เป็นต้นไป
ตอนนี้มาบอกก่อนนะครับฟังอินโทรไปแล้วนะครับ
เพลงที่สองนะครับคุณเต้ตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุดครับ
เล่น เล่น
ตกลงว่า เล่นครับ เล่นครับ
ตอบอย่างนิ่งๆเล่นครับ เล่นครับ
เอาละครับถ้าเล่นแล้วมาดูกันนะครับตัวช่วยครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

แหมล่าเริงล่าเริงเขาร้องได้หรอกนะ เขาร้องได้หรอกนะเขาไม่ใช้อะ ใครจะรู้คะว่าจะเกิดอะไรขึ้นชีวิตมันไม่แน่นอน ก็ขอให้มีสมาธิ
ใจร้องดีนะครับลืมนะครับบรรดาสิ่งต่างรอบกายที่คอยมาขย่ำคอยมาขบกัดคุณเต้ ก็ลืมไป
ก่อน โถคนไม่ใช่ปลาโลมา มาดูกัน

ว่าคุณเต้จะผ่านเพลงนี้ไปได้หรือไม่นะครับ
เพลงที่สองนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ขอให้โชคดีค่ะ ขอบคุณมากครับพี่เป็ด ปิดประกาศทั่วรา
โปรดระวังให้นักแม่นักรักเนื้
เขาหลอกผมจนใจร้าวรอนเขาเปลี่ยนรักเหมือนเปลี่ยน
ยนชุดนอนไม่นึกว่าหล่อนจะมีพิษร้ายแก้แค้นให้
ที่เพื่อนชายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล รูปประพันธ์
สันฐานนะของหล่อนอ่อนแอนอรชรยิ่งตอนยิ้มนิ่มนวล ส่วนสูงสูงพอสมควร
ผิวพม่าในตาเชิญชวน

ให้มวลหมู่ชาย

ถ้าเจอเธอที่ไหน
ปล่อยให้เธอลอยนวล
เรียกได้ว่าเป็นการแข่งขันร้องเพลง
ที่สร้างความหนักใจที่สุดในชีวิตของผู้เข้าแข่งขัน
เพราะนอกจากต้องแข่งกับกติกาหลักแล้ว
ยังต้องมากระอักกระอ่วมกับกติกาเสริมอีกด้วย
คุณเต้จะเลือกให้ตัวเองร้องผิดหรือร้องถูกดี